คุณผู้ชมคะช่วงขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์คืนนี้นะคะ
คุณสุภาพคลี่ขจายจะพูดคุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรค
เกี่ยวกับแนวทางในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สถานการณ์โควิดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถ้าไม่นับรวมถึงตัวเลขจากการค้นหาที่สมุทรสาคร
จากผู้ใช้แรงงานต่างด้าว ก็แปลว่าลดลงมาเยอะ
หมายถึงว่าระหว่างคนไทยต่อคนไทยที่ติดกันเนี่ยน้อยลง
แต่ว่าการตรวจค้นเชิงลุก การตรวจสอบเชิงลุก
โดยเฉพาะในแรงงานต่างด้าวตัวเลขยังสูงอยู่
มิตินี้ก็มีคำถามว่า
เราควบคุมโรคได้หรือยัง
อีกมิติหนึ่งก็คือว่าการจะผ่อนคลายให้คนได้ทำมาหากินกันได้
มีรายได้ก็เริ่มขึ้นแล้ว
ฉะนั้นในสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย
ในความหมายของการควบคุมโรค

กรมควบคุมโรคมีความมั่นใจในสถานการณ์ยังไง
ประชาชนควรจะมั่นใจในสถานการณ์ยังไง

คุยกับอธิบดีกรมควบคุมโรคอีกครั้งหนึ่ง
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์

สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับผม ครับ
ตัวเลขคนติดเชื้อระหว่างคนไทยต่อคนไทยด้วยกันลดลง
แต่ตัวเลขจากสมุทรสาคร
เข้ามารายวันจากการตรวจสอบเชิงรุกยังสูงอยู่ ถ้าเป็นอย่างนี้แปลว่า เราอยู่ในจุดที่ควบคุมโรค
ได้มีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับท่านอธิบดีครับ
ในสถานการณ์ตอนนี้ถ้าภาพรวมของประเทศไทย
เราถือว่าสถานการณ์นี้ค่อนข้างควบคุมได้นะครับ
จากพื้นที่จังหวัดต่างที่มีผู้ติดเชื้อเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะค้นหาผู้ป่วยแล้วก็ผู้สัมผัส
แล้วก็ควบคุมได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ ครับ
ก็จะเหลืออยู่สองสามจุดที่เป็นปัญหานะครับอย่างเช่นสมุทรสาครนะครับ
ตอนนี้เรียกได้ง่ายว่าสกรีนเกือบจะทุกโรงงานในสมุทรสาครนะครับ
เกือบจะทุกตลาดเกือบจะทุกชุมชน
เพื่อที่จะได้ควบคุมจำนวนผู้ติดเชื้อให้ได้มากที่สุด
นะครับเพราะฉะนั้นตามมาตรการนี้ในระยะสัปดาห์นี้เนี่ย
อาจจะมีจำนวนผู้ติดเชื้อที่สมุทรสาครเพิ่มขึ้นได้
แต่ก็เชื่อว่าหลังจากสัปดาห์นี้ไปเนี่ย

ถ้ามาตรการที่เราดำเนินการไปได้ผล
ถ้าเราคุมตรงแรงงานต่างด้าวได้
เอาล่ะตรวจมากเจอมากไม่เป็นไร

ก็เหลือแต่ว่าระหว่างคนไทยกับคนไทยด้วยกัน

ถ้าดูตัวเลขตอนแรกก็ตกใจว่าโอ้โหจะระบาดกันใหญ่โต
แต่ว่าพอมาดูรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อยู่ในภาวะที่คุณหมอพอใจหรือยังครับ
ถ้าถามว่าพอใจไหมก็พอใจระดับหนึ่งนะครับ
ส่วนใหญ่จะได้ผลค่อนข้างเร็วถ้าเทียบกับแรงงานต่างด้าว
ผมตัวอย่างสองตัวอย่างครับอาจารย์สุภาพครับ
อย่างกรณีบ่อนที่ภาคตะวันออกในหลายจังหวัด
ที่มีการระบาดที่เป็นคนไทยจำนวนมาก

ให้กลุ่มเสี่ยงมาตรวจหรือเราตรวจในเชิงลุก

ตอนนี้สถานการณ์ที่ภาคตะวันออกที่เป็นห่วงกันว่าจะกระจายเยอะ
เราสามารถควบคุมจนตัวเลขตอนนี้ถือว่าต่ำมากนะครับ

รัฐบาลก็จำเป็นต้องผ่อนคลาย
ในฐานะคนที่ต้องควบคุมโรค

จะต้องได้รับความเห็นชอบ
จากกระทรวงสาธารณสุขก่อนใช่ไหมครับ

ที่เราดูจากข้อมูลการระบาดที่ผ่านมานะครับ
ในการระบาดรอบระลอกใหม่ที่ผ่านมา

บุคคลที่มีความเสี่ยงก็คือแรงงานต่างด้าว

ไม่ว่าจะเป็นบ่อนไก่บ่อนพนันผิดกฎหมายถูกกฎหมาย
รวมทั้งสถานที่บันเทิงที่มีคนไปรวมกันแออัด
จนเราก็เห็นว่าเป็นต้นเหตุของการระบาด
พวกนี้กิจกรรมเสี่ยงนี้จะต้องพยายาม

แล้วเราก็ทราบว่าบางกิจกรรมไม่เสี่ยง

แล้วก็เวลาติดเชื้อไม่แพร่กระจายไปเยอะ
เรื่องของการนวดแผนไทยอย่างนี้เป็นต้น
ไม่เราจะดูข้อมูลที่ผ่านมาว่า

แล้วเราก็จะผ่อนคลายอันที่เสี่ยงน้อย

สุดท้ายคุณหมอฮะดูตัวเลขระบาดรอบใหม่เนี่ย
รอบสองเนี่ยนะฮะ แปดพัน กว่า

ดูตัวเลขคนที่ยังรักษาอยู่
ดูตัวเลขคนที่โคม่าอยู่สิบเอ็ดลาย
อันนี้แปลว่าระหว่างเชื้อเข้ามากับการรักษาหาย
กับการกับการที่ทำให้คนป่วยโคม่าน้อยลงเนี่ย
อันนี้ถือว่าวิธีการรักษาเราเนี่ยมัน

ใช่ครับเนื่องจากความรู้ในเรื่องโรคโควิดไนทีนเนี่ย
ถ้าเทียบอัตราป่วยตายเนี่ยลดลงจากเดิมสิบเท่านะครับถึง
จากรอบแรกเนี่ยนะใช่ รอบแรกครับอัตราตายประมาณสักหนึ่งกว่า

ก็ทุกชีวิตก็มีคุณค่านะครับ
เราก็ไม่ได้สบายใจนักที่มีคนที่อาการหนัก
ครับผมเพราะอยู่ยาต่างๆเรามีพร้อมแล้วเราก็มีบุคลากรทางสาธารณสุขอุปกรณ์ป้องกันต่างๆค่อนข้างพร้อม ครับครับ
สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบหลายประเทศที่เจออย่างเช่นคนไข้ล้นโรงพยาบาลเนี่ย
ประเทศไทยจะไม่เจออย่างนั้นแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้น
เนื่องจากมาตรการที่เราดำเนินการต่างมาได้ดี
ก็จะเหลือสุดท้ายนะครับพยายามกดตัวเลขให้ได้มากที่สุด
ให้ควบคู่ไปกับประชาชนคนไทยใช้ชีวิตในสังคมนะครับประกอบอาชีพได้ปกติที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
แต่แค่ขอว่าใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือแล้วก็อาจจะต้องเติมนะครับไม่กินข้าวร่วมกับเพื่อนร่วมงาน
นะครับจนกว่าเราจะมีวัคซีนมาช่วยเสริมอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าในเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มฉีดวัคซีนกันได้แล้ว
จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้น
แต่อย่างไรก็ตามครับมาตรการส่วนบุคคลยังสำคัญและจำเป็นครับผม
ครับสุดท้ายก็ขอให้กำลังใจคุณหมอและทีมงานทั้งหมดนะครับ

ขอบคุณครับและนี่คือขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์นี้กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ